ของการที่จะแหกกฎหรือว่า
ก็เลยพยายามขับรถหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะ

ส่วนคนก็บาดเจ็บอย่างที่เห็นในภาพ
ดูสิคะเลือดเลยนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่ตำรวจส
พเขลางนครเขากำลังตั้งด่านตรวจช่วงเคอร์ฟิลล์เป็นไปตามพระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
บริเวณถนนสนามบินตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปาง ทีนี้ก็เห็นมีรถยนต์สีขาวทะเบียนกไก่ชอชิง
สามเจ็ดสองเก้า ลำปางคันนี้ขับมาที่ด่าน
เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณว่าจะเรียกตรวจนะคะ แต่เท่านั้นแหละรถยนต์คันนี้ขับหลบหนีเลย
และทีนี้ด้วยความที่ขับเร็วมากก็เลยเสียหลักไปแหกโค้งชนกับเสาไฟฟ้า
บริเวณหน้าวัดพระบาทรถเนี่ยเสียหายเลยนะคะ
ส่วนตัวคนขับนายทวีศักดิ์หมื่นคุณอายุ ยี่สิบแปด ปีคนนี้
เป็นชาวบ้านฝ่ายน้อยตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปางก็บาดเจ็บ
เลือดนี่จะบอกว่าอาบใบหน้าเลยนะ จากการสอบถามเบื้องต้นนายทวีศักดิ์
ยังให้การวกวนและจากการตรวจสอบภายในรถพบอะไรรู้ไหมคะ
ยังไงคะ อ๋อ มีเบียร์อีกหนึ่งกระป๋อง สงสัยจะเมาอะ
แล้วก็เลยยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่สติสตังค์ไม่ดีนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมกู้ภัยลำปาง ก็นำตัวคนขับส่งโรงพยาบาลค่ะ
ร้อยตำรวจเอกพัฒนพงศ์ปันทรสรองสารวัตรสอบสวนสภ.เขลางนครบอกว่า
ต้องตรวจสอบรถคันนี้อย่างละเอียดว่าภายในรถเนี่ยนอกจากเบียร์แล้วยังมียาเสพติดซุกซ่อนหรือไม่
รวมทั้งประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลำปางขอให้ตรวจปัสสาวะและเจาะเลือดหาสารเสพติดด้วยนะคะ
และก็แน่นอนว่าต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนจะสอบปากคำคนขับรถรายนี้อีกครั้งแล้วก็ตั้งข้อหากันต่อไปค่ะ